เชียร์ทีมชาติไทย เปิดดูกันสดๆได้ที่ ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ให้เป็นแชมป์เพื่อพ่อให้ได้นะคะ
กับ เก้า ปีที่รอคอยไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด
วันที่ ห้า มิถุนายนนี้ ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน
บัตรราคา หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย และ ห้าร้อย บาท
เชียร์ทีมชาติไทย เปิดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง